ช่วงแรกแบบนี้อยากจะพาไปเที่ยวเหลือเกิน

โดยเฉพาะงานสำคัญของแต่ละจังหวัด
อย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาวันนี้เขามีงานใหญ่ของปีเลยนะคะ

เป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของเท้าสุระนารี
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มงานเขาก็มีการเตรียมงานกัน
นี่คือบรรยากาศการซ้อมนะคะ
ซ้อมรำบวงสวงสการะอนุสวรีคุณย่าโมค่ะ
โดยกลุ่มสตรีชาวจังหวัดนครราชศรีมากว่า ห้าพัน คน
แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบจัดเต็มเลย
ซ้อมกันนะคะในพิธีเพื่อที่จะเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะ
เท้าสุระนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณลานย่าโม

เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ใครอยู่แถวนั้นนะคะก็เตรียมตัวไปชมได้เลย

จะมีการจุดพลุเฉลิมฉลองสี่มุมเมืองด้วย
เพราะสตรีที่รำบวงสวงครั้งนี้นะเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมา
แล้วทุกคนค่ะก็จะสวมใส่ชุดไทยจิรดาค่าสบายสีทอง
สีเหลืองอ่อนผ้าถุงสีส้มทำผมทรงดอกปีบ
คุณย่าโมท่านชอบดอกปีบนั่นเอง
รำบวงสวงเท่านั้นในงานก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย
เขาจะจัดกันอย่างยิ่งใหญ่ สิบสอง วัน สิบสอง คืนเลยนะคะ
มีมหรสบจากศิลปินชื่อดังมากมายกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณี
จัด ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายน
ที่ลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
และสนามหน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมา

แต่ละวันจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของชาวโคราช

ศิลปินชื่อดังไปเพียบเลยนะคะ
นี่ขนาดวันซ้อมยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเห็น